ซอลกันบ้างค่ะความพร้อมนะคะก่อนที่การแข่งขัน
ทีมที่ตกชั้นไปเมื่อฤดูการที่แล้ว
แต่ว่ายังคงได้รับสิทธิ์แข่งขันต่อ
ติดตามได้จากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีค่ะ
เราเตรียมตัวช้าครับ กว่าจะได้เตรียมตัวกัน
ก็ก่อนหลีกเปิดประมาณไม่ถึงเดือนครับ
เพิ่งจะมาคัดตัว ก็เลยมีแต่เด็ก ใช้เด็กเล่นเป็นส่วนใหญ่

ถึงสาเหตุความล้มเหลวของสโมสรเมื่อฤดูกาลก่อน
ที่ทำผลงานได้อย่างย่ำแย่หล่นไปอยู่อันดับสุดท้าย
จนทำให้ทีมต้องตกชั้น
ถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร
นับตั้งแต่ก่อตั้งเมื่อปี สองพัน
แต่ด้วยความโชคดีที่สโมสรอายุทยาซิตี้
และสมุทรปราการประกาศยุบทีมกระทันหัน
ทำให้ทีมอินซีสีส้มรับส้มหล่นได้อยู่ต่อในฟุตซอลไทยแลนด์ลีก

ด้วยความไม่พร้อมในหลายด้านจากฤดูการก่อน
เพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
ไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมหรือเสริมทัพด้วยแข้งต่างชาติ
อย่างอาเดียโนกองหน้าสัญชาติบราซิล

และกูกู้กองหลังจอมแกร่งอดีตผู้เล่นภูเก็ต
เรามีลูกสูตรการเขาทำ มีรูปแบบ ที่ที่โค้ชได้สอนมาครับ
ผมว่าฤดูกาลนี้เรามีบาซินมาสองตัว
ผมว่าอันดับไม่ไม่ต่ำกว่าที่สี่ที่
ห้าครับ น่าจะอยู่หัวตารางได้ครับ

อดีตนักฟุตซอลทีมชาติไทยยอมรับว่า
ปีนี้ได้เสริมทัพเอานักเตะดีกรีทีมชาติไทย
อดีตและปัจจุบันเข้าสู่ทีมหลายคน
นักฟุตซอลทีมชาติไทยชุดปัจจุบัน
รวมถึงแข้งจอมเก่าอดีตทีมชาติ

พร้อมตอนนี้ก็คิดว่าอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
ก็คือก็เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆครับ
ก็ วัดกันเป็นแมตช์ต่อแมตช์ไปครับ
ก็มีหลายคนครับก็มีอย่างณัฐวัฒน์ ลักษณะโตนะครับ

แล้วก็พิสิทธิ์รอดสำลิดก็ย้ายมาจากอายุทยา
แล้วก็ศักดิ์ศรีโสกนิกาย้ายมาจากอยุธยา
แล้วก็มีวิรยุทธ์ทวีกันก็ย้ายมาจากมภาค

เน้นการตั้งรับและรอสวนกลับ
ได้ถูกนำมาใช้ในฤดูการนี้

ด้วยประสบการณ์ในเรื่องตัวผู้เล่นของแคทฤดูการนี้

กลับมาโชว์ผลงานได้ดีอีกครั้งอย่างแน่นอน
ปีนี้เราจะเล่นแบบรัดกุมมากที่สุด
ปีนี้น่าจะเล่นแบบสุขุมและรอบครอบนะครับ
แล้วก็เน้นรายละเอียดทุกๆทุกๆช็อตนะครับ
คงจะเล่นรับแล้วก็โต้
จุดแข็งของทีมคิดว่าน่าจะ

พวกที่มีประสบการณ์นะครับแต่ละหลายๆสโมสรเข้ามา
แล้วก็คิดว่าเราน่าจะดึงประโยชน์จากตรงนั้น
แล้วก็เอามาช่วยทีมได้หลายๆคนครับ
ทีมอินซีสีส้มเลือกใช้รังเหย้าเป็นยิมเนเซียมภายในมหาวิทยาลัยน็อตกรุงเทพย่านสะพานใหม่
ว่าจะได้เห็นการต้อนรับจากแฟนฟุตซอลในย่านนี้
โดยนัดเปิดสนามต้องเจอศึกหนัก
ด้วยการออกไปเยือนแชมป์เก่าชนบุรีบลูเวฟ
ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม

จะกลับมาสร้างเซอร์ไพรส์ในนัดเปิดสนามได้หรือไม่